การเมืองบ้านเราก็สถานการณ์ร้อนแรงจากเหตุการณ์ชุมนุม

เมียนมาร์สถานการณ์เขาก็ร้อนแรงเหมือนกัน
กับเรื่องของการชุมนุมต่อต้านการรัฐประหารนะครับ
แต่ทีนี้ในเมืองไทยจะมีชาวเมียนมาร์เยอะนะครับ
และบางครั้งชาวเมียนมาก็เห็นต่างกันเหมือนกัน
บางคนก็ไลฟ์เฟซบุ๊กต่อต้าน
บางคนก็ไลฟ์เฟซบุ๊กตำหนิอีกฝ่ายหนึ่ง
จนเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวเมียนมา
อยู่ในประเทศไทยกันเองทะเลาะกันเองด้วย
คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์นี้นะครับ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ก็นี่แหละครับเริ่มมีข่าวแบบนี้ออกมาให้เห็นมากขึ้น
ที่ชาวเมียนมาที่อยู่ในประเทศไทย
ก็มีความขัดแย้งทางเรื่องของความคิดและการเห็นต่าง
โดยเหตุการณ์ชุลมุนครั้งล่าสุดเกิดขึ้น

ที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นซอยที่พักของแรงงานชาวเมียนมา
ซึ่งพักอาศัยอยู่แถวนี้จำนวนมากครับ
จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ชุลมุนมันเกิดขึ้น
จากกรณีที่นายหม่องนะครับนามสมมุตินะ

ประท้วงต่อต้านรัฐประหาร
แล้วก็เรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศ
แล้วก็ยังได้ไลฟ์ด่าชาวเมียนมาในประเทศไทย
ที่ส่งเงินกลับประเทศไปช่วยฝ่ายต่อต้านรัฐประหาร
แล้วก็ลามไปด่าถึงนางองซานซูจีนะครับ
ทีนี้ฮะเรื่องราวร้อนแรง
มันก็เกิดขึ้นจากการโพสต์โซเชียลจากการไลฟ์แบบนี้
มีการคอมเมนต์โต้ตอบกันไปมานะครับ
แล้วก็ท้าให้มาหาได้เลยที่ซอยหกสิบสามบางทราย
ทำให้ชาวเมียนมาฝ่ายต่อต้านรัฐประหารที่อยู่ในไทย

ทั้งจากในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่
เป็นชายและหญิงกว่า ห้าสิบ คน บุกมาหานายหม่องนะครับ
โดยกลุ่มต่อต้านรัฐประหารได้ขอให้นายหม่องกล่าวขอโทษ

ทำให้กลุ่มต่อต้านรัฐประหารก็ไม่พอใจครับ
ได้เปิดฉากเข้าไปตบหัวแล้วก็ชกต่อยนายหม่องอุตลุดเลยนะครับ
โดยมีตำรวจสพเมืองชมบุรีคอยห้ามศึก
แล้วก็ต้องนำตัวนายหม่องแหวกวงล้อมไปขึ้นรถตำรวจพาไปโรงพักนะครับ
ขณะที่นายสุรัตน์ชาวเมียนมาซึ่งมีความเห็นต่างกับนายหม่องนะครับ
เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเรื่องของความเห็นต่างกัน
และอีกอย่างนะฮะตัวของนายสุรัตน์ก็มาเจอนายหม่อง
แต่ปรากฏว่านายหม่องเนี่ยทำร้ายเขาก่อนนี่นายสุรัตน์อ้างว่าแบบนี้นะครับ
ทำให้กลุ่มของเขาก็ลงมือใส่นายหม่องนะครับ
แต่ทีนี้เขาก็ขอโทษคนไทยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้บนแผ่นดินไทยนะครับ
แล้วก็ขอให้คนไทยอย่าเข้าใจชาวเมียนมาผิดนะครับ